เป็นการอำลาอย่างเป็นทางการแล้วจริงๆนะคะสำหรับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะเพราะวันนี้เดินทางเข้าไปนะคะ
ที่อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีคุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ยไปด้วย
ก็ไปอำลาแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ตลอด สี่ ปี ห้าสิบหก วันที่ผ่านมา
ในตำแหน่งนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเอง
ซึ่งก็บรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นนะคะ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงเองเนี่ยก็เดินทางมาต้อนรับถึงประตูรถเลยทีเดียวค่ะ
อย่างที่บอกค่ะมีคุณสาธิตปิตุเตชะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไปลำอำลาตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันอบอุ่นนะคะ
เพราะตอนเดินทางมาถึงอย่างที่บอกมีคนรอต้อนรับ
โดยสักสิบโมงคุณอนุทินแล้วคุณสาธิต
ก็เข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงนะคะ

กับผู้บริหารข้าราชการบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุข

แล้วก็มีการร่วมร้องเพลงช่วงที่ดีที่สุดให้ด้วยค่ะ
วันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคย
เกิดขึ้นกับฉัน
ในขณะที่เหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่เองร่วมร้องเพลงนี้ให้
คุณอนุทินเนี่ยก็คลอเพลงไปด้วยนะคะตามไปแบบเบาๆอะค่ะ
แล้วก็ยอมรับว่าใจหายจริงแหละตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็สี่ปีเสร็จแล้วนะ
ถ้านับจริงเลยคือสี่ปีห้าสิบหกวัน
แล้วก็เป็นไปตามเพลงช่วงที่ดีที่สุดคุณอนุทินบอกแบบนี้
เพราะได้ทำงานกับพวกท่านเหล่านี้เวลาผ่านไปเร็ว
แล้วรู้สึกโชคดีที่ได้เข้ามาบริหารกระทรวงในช่วงสี่ปี
ก็บอกแล้วค่ะว่าทุกคนทำงานกันมาด้วยความยากลำบาก
แล้วก็ยังคงประทับใจอยู่นะคะ
คุณอนุทินก็ยังมีการพูดถึงคุณหมอชนน่านด้วยนะคะ
ว่าจะสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี
มีรายงานเข้ามาแบบนี้ว่าเดี๋ยวคุณอนุทินจะไปทำงานที่กระทรวงมหาดไทย
เพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้ว
ก็จะไปวันที่เจ็ดกันยายนนี้เป็นวันพฤหัสบดี